ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่บอกว่าพอกันทั้งสองฝ่ายเพราะอะไร
เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค
ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาไปซื้อมอเตอร์ไซค์มา
แล้วปรากฏว่าฝั่งไอ้คนที่มาขายเอามาส่งแล้วแหละ
แล้วมีการให้แก๊งแก๊งคนขายนั่นแหละมาขโมยกลับไป

ฝั่งผู้หญิงแค้นก็เลยไปให้เพื่อนล่อซื้ออีกรอบนึง
แล้วรอบนี้ทำร้ายแล้วเอาตัวคนขายไปทิ้งข้างทางด้วยค่ะ

คุณผู้ชมค่อยฟังและค่อยไปนะ
เพราะมันมีความซับซ้อนเหมือนกันค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ตำรวจไปสกัดจับกระบะตู้ทึบคันเมื่อกี้
ซูสีขาวเนี่ยจับได้ในพื้นที่คลองหลวงของปฐุมนะ
แล้วในนั้นเนี่ยมีนายอุเทนแต่งงามเป็นคนขับ

ปรียพรโคคำอายุ๓๖ปีนั่งมาในรถด้วยกัน
และของกลางที่เห็นคืออะไรเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ค่ะ

ซึ่งถามว่าทำไมตำรวจถึงมาจับกลุ่มแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยกลางดึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งจากฝั่งร้านขายมอเตอร์ไซค์
ชื่อว่านายธนยศเพ็งเหล็ง
บอกว่าผมโดนแก๊งชายชะกันขับกระบะตู้ทึบ

ก๋งมาทิ้งอยู่ในพื้นที่อายุทยา

ตัวธนยศเขาบอกว่าคุณตำรวจผมโพสต์ขาย มอเตอร์ไซค์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
แล้วมีคนติดต่อมาขอซื้อผมก็นัดส่งของปกติเลยที่เสนา ที่อยุธยานี่แหละ
แต่พอถึงเวลานัดหมายกลายเป็นว่าฝั่งคนที่เขามาติดต่อขอซื้อเขาพาพวกมาด้วย
ชายชะกันห้าคนแล้วผู้หญิงหนึ่งคนผู้หญิงในที่นี้เนี่ยก็คือหมายถึงคุณปริยาพรเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่ามาพร้อมกับกระบะมาพร้อมกับรถเก๋งจะมารับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
จังหวะนี้เขาเอาขวดมาตีหัวผมจนผมล้มแล้วอุ้มผมมาขึ้นรถเก๋งขับมาทิ้งไว้ที่ป่า
ข้างทางที่ผักไห่อายุทยานี่แหละ ส่วนมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซคันที่ผมจะขายเนี่ยนะ
กลายเป็นว่ากลุ่มชายชะกันเขายกขึ้นกระบะตู้ทึบแล้วหนีไปเลย
เนี่ยแล้วคุณตำรวจไปสกัดจับกระบะตู้ทึบคันนั้นได้
นั่นแหละไอ้รถมอเตอร์ไซค์ในรถนั้นน่ะเป็นรถของร้านผมที่จะขายให้เขาแต่เขามาขโมยไปก่อน
คุณผู้ชมฟังในฝั่งมุมคนขายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องฟังในฝั่งผู้หญิงที่ถูกตำรวจคุมตัวได้
คนนี้ค่ะคนนี้คือคุณปริยาพรค่ะเธอน่ะ ถูกคุมตัวนะมาที่สภ.เสนา
เธอเล่าว่าอ๋อที่ธนายศพูดเมื่อกี้เหรอพูดแค่ครึ่งหลังคุณตำรวจ ใช่ครึ่งแรกคุณตำรวจมา คือพูดความจริงไม่หมด
คือตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยนะจุดเริ่มเรื่องนี้
คุณปริยพรเขาบอกว่าเธอน่ะตัดสินใจจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ของธนยศ
มีหลักการโอนตังค์แล้วนะให้ไปแล้วหกหมื่นสี่นี่นี่สลิปการโอนเงินมี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยธนยศเขาบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้หลุดจำนำมา
ทีนี้ตัวดิฉันเนี่ยก็เลยให้อุเทน
อุเทนเนี่ยเขาเหมือนกับเขารับจ้างพวกขนส่งอยู่แล้ว
ให้ไปรับรถมอเตอร์ไซค์มาให้หน่อยส่งจากนครปฐมนะปลายทางมาบางพลี
ทีนี้ตอนที่ได้รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วอุเทนเขายังไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาส่ง
แต่เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่หอพักที่นครปฐม
แต่คุณตำรวจตอนที่เอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไปจอดไว้ที่หอพัก
ปรากฏว่ามันมีคนร้ายเนี่ยนี่ไง ถู ที่เอามอเตอร์ไซค์ไปอะนะ
มาขโมยรถออกจากกระบะตู้ทึบไปแล้วคุณตำรวจรู้ไหม
หนึ่งในแก๊งที่ก่อเหตุก็คือไอ้คนที่ขายมอเตอร์ไซค์ให้ฉันนี่แหละ อ๋อ
เอาง่ายว่าฉันติดต่อซื้อแล้วพอส่งมอบกันแล้ว
ฉันกำลังจะได้ครอบครองรถแล้วไอ้ฝั่งคนขาย

มาส่งคนมาขโมยมอเตอร์ไซค์กลับคืนไป
ทีนี้ค่ะตัวของคุณปริยพรเขาก็เลยไปแจ้งความ
แล้วมันเป็นช่วงเดียวกันกับที่อ้าว
มอเตอร์ไซคันที่โดนขโมยกลับไปไปโพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก นี่หว่า
พอเป็นแบบนี้ปั๊บเธอแค้น
แค้นเธอไปวางแผนล่อซื้ออีกรอบหนึ่ง
ให้เพื่อนเนี่ยไปล่อซื้อแล้วจังหวะที่ลวงให้มาส่งรถนี่แหละ

เธอไปแจ้งความดำเนินคดีเหรอ สารเตี้ยเลยค่ะ
ที่บอกว่าชายชะกันเอาขวดทุบหัวอันนี้เป็นพาร์ทหลังไง
แล้วให้ชายชะกันเอาขวดทุบหัวธนยศ
หลังจากนั้นก็เอาตัวธนยศไปทิ้งในป่าข้างทางค่ะ

แล้วเขามาขโมยเราคืน
สเต็ปต่อไปคือหาเราหาทางที่จะทำไงก็ได้ให้เจอ
เอาคืนนี้ได้คือถ้าไม่ได้รถกูก็ขอเงินแล้ววะ
หนูหาคนของหนูมาคือตั้งใจแค่ว่าเอามาประกบ

ยึดกันดีๆอะ เพื่อที่จะ ใช่ค่ะ
เพราะก่อนหน้านั้นคือหนูพยายามโทรหาเขา
เขาเหมือนปิดเครื่องปิดการสื่อสารติดต่ออะไรประมาณนี้

แต่เท่าที่ฟังดูแล้วก็ฟังเรื่องราวมาถึงตรงนี้
คุณผู้ชมเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เบากันทั้งสองฝ่าย
คือทั้งฝั่งคุณปริยาพรทั้งฝั่งคุณธนยศ

ไม่อยากใช้คำว่าโจรเจอโจรเลย
เนี่ยทีนี้ค่ะตำรวจเขาเชื่อว่าอะไรรู้ไหม
แล้วพอขายรถออกไปปั๊บมีการตามไง

อันนี้ตำรวจเชื่อแบบนี้นะคะ
เราทำเป็นกราฟิกผังให้คุณผู้ชมเห็นด้านซ้ายมือ
อันนี้ส่วนขวามือคือขวดที่แตกเอาขวดทุบหัวธนยศอะ

ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ส่วนหนึ่งเนี่ยคือคือล็อตหลังล็อต
และที่คุณปริยพรไปทำร้ายธนายศ
ใช่ อันนี้เนี่ยต้องไปจับมานะหกคนมีผู้ต้องหาหกคนอ่า

ก็คืออยู่ในกระบะตู้ทึบก็หมายถึงคุณปริยพรกับอุเทน

คืออะไรคือที่ธนยศคนขายเนี่ยไปขโมยมอเตอร์ไซค์มา
อันนี้คือรอบแรกคือขโมยมอเตอร์ไซค์ที่ขายให้ไปแล้ว

ถึงบอกไง ไม่ธรรมดาไม่เบากันทั้งสองฝ่ายเลย
คือถ้าคุณปริยาพรที่ไปแจ้งความไว้แล้ว
แล้วปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินไป